มาเจอกันในช่วงของข่าวบันเทิงนะคะ
เช้าวันนี้มีอีกหนึ่งสาวสวยมาร่วมเมาส์ข่าวบันเทิงกับเราน้องใบตองรัชตะวันค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ สวัสดีพี่มิ้ว และสวัสดีมิ้นค่ะ

ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยมีบรรดาแฟนคลับไปรอกันอย่างเยอะแยะมากมายแน่นสนามบินสุวรรณภูมิเลย
นับได้ประมาณพันกว่าคนเลยนะหลักพันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ
มโนมโนกันใหญ่เล่าให้ฟังหน่อยน้องใบตอง
นับเป็นเวลาเลยนะคะประมาณสิบวินาที
วินาทีนี้ถือเป็นว่าวินาทีที่ฟินมากของเหล่าแฟนคลับ ที่มา โลกหยุดหมุน

แล้วก็ได้สบตาผู้ชายเขาบอกเป็นผู้ชายในเครื่องแบบที่ฮอตที่สุดตอนนี้เลย
เดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วก็ออกมาโบกไม้โบกมือทักทาย
นอกจากนั้นเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้มีการไหว้แบบไทยอย่าง

ไหว้สวยมากแล้วก็แอบกระโดดดึงมองหามองดูแฟนคลับ
ตอนแรกก็คิดว่ามองหาดิฉันแหละแต่ว่าไม่ใช่

แค่ กระโดดคนก็กรี๊ดเนาะอ่านต่อ
คือเหมือนกับว่า ใส่ใจ แฟนคลับ วินาทีเท่านั้นนะ

หลายคนเริ่มงงนี่ดาราเกาหลีมาสองคนหรือเปล่า
ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการมาเยือนเมืองไทยเป็นครั้งที่

เพื่อมารายงานตัวต่อหน้าสาวไทย
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้

เป็นผู้คว้าตัวกัปตันสุดหล่อมาให้สาวไทยได้กรี๊ดกันนะคะ
แถมนี่ยังมารอ ต้อนรับ ที่หน้าประตูทางออกผู้โดยสารด้วยตัวเองด้วยนะคะ นี่ ไงคะ นี่
ขณะที่แฟนคลับบางคนนะคะเขาบอกว่า
ตั้งใจมารอพระเอกขวัญใจกันตั้งแต่ช่วงบ่ายเลย
และก็มีไม่น้อยเลยนะคะที่มาค้างคืนที่สนามบิน
เพื่อที่จะได้จับจองที่นั่งแถวหน้าสุดเลยค่ะ

จะได้อยู่หน้าสุด กางเต็นท์นอนรอกันไปเลย
ต้องนะคะแล้วก็บรรดาติ่งแม่บ้านกัปตันยูบอกอย่างนี้เลย

เตรียมตัวแล้วก็เตรียมเสียงกรี๊ดวอร์มรอกันเลยนะคะ
พร้อมที่จะตบเท้าไปเจอกันในงานแฟนมิติ้ง
วันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้วันเสาร์ค่ะ

ต่อเนื่อง วอร์มคุณผู้ ชม คะสองสาวที่นั่งข้างๆดิฉันเนี่ย ลองวอร์ม เสียง วอร์มด้วยได้ไหมคะ
ทั้งน้องใบตองน้องมิ้นมีบัตรเรียบร้อย
วันเสาร์เข้าไป กันทั้งคู่ จับมือกันแล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วก็เราก็จะไม่พลาดที่จะเก็บบรรยากาศฟินมาฝากคุณผู้ชม
แต่ว่าวันที่เจ็ดนี้ก็เดี๋ยวเขาก็มีซีรีส์มาให้ดูกันอีกรอบนึงด้วย

เขาบอกว่าทำเรตติ้งทะลุสูงสุดในรอบหลายปีของช่องนี้เลยนะ
เนี่ยสามสิบแปดคือสูงมากนะคะ

ต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะที่แนะนำให้คนไทยดูซีรีส์เรื่องนี้จนน้องมิ้นเนี่ยโอ้
ดิฉันดูตามนายกดิฉันด้วย
ฉันก็ดูตาม ใช่แล้ว ดูแล้วเป็นยังไงล่ะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะ คุณผู้ชม นายกบอกให้ดูก็เลยอะไหนดูซิ เป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองไปดูนะคะพี่มิวเผื่อจะไม่หลับไม่นอนเหมือนเราสองคน